หลักการข้อหนึ่งเลยที่พูดกันเนี่ย อ่า
ใครได้เสียงข้างมากเราควรจะสนับสนุน
เป็นหลักการไม่เปลี่ยนเลย นะครับ
อันนี้แล้วถามว่าตอนนั้นเนี่ยเราคุยทั้งก่อนเลือกตั้ง
แต่หลังเลือกตั้งเนี่ยมีนัดหมายที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่ต่อ

เราก็มีการเตรียมพูดคุยกันอยู่หลายกลุ่มพอสมควร
แต่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยผมมีโอกาสคุยไม่น้อยกว่า สามสี่ กลุ่ม ครับ
เขาก็หลักการใครได้เสียงส่วนใหญ่
นี่ที่ผมพูดกับคุณเนี่ยก็แปลว่าในหลักการนี้ไม่ได้มีใครเปลี่ยน
หลักการข้อหนึ่งแสดงว่ามีข้ออื่นต่ออีก
ข้ออื่นเขาก็คงต้องดูต่อไปใครจะเป็นนายกเขาก็คงต้องเอามาดู อ่า

และประการต่อมาเรื่องนโยบายผมว่ามันก็เป็นเรื่องแตกย่อย
แต่หลักการข้อหนึ่งไม่เปลี่ยน
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพิธาคุณอุ้งอิงคุณเศรษฐา
หรือใครก็ตามที่จะเป็นนายกคุณอนุทิน
ถ้าไม่มีประวัติเสียหายไม่ได้มีปัญหาอะไรในในนั้นจริง
ผมว่ายังไงข้อนี้มันก็ต้องผ่านแล้วพักการเมืองส่วนใหญ่เขาก็โอเค
และข้อต่อมานั้นก็คือนโยบายต่าง
ผมเชื่อว่าสวแต่ละคนนั้นเขาก็คงไม่ได้หลับหูหลับตาโหวตแบบตะบี้ตะบัน
เขาก็ต้องดูด้วยเหตุด้วยผล
เพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอกไว้เมื่อสิบเอ็ดเมษายนบอกว่าแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับเพื่อนให้ด้วย
จะคุยกันด้วยว่าเออหลักการเนี่ยมันต้องใช้แบบนี้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
พอเวลาคุยกันจริงมันแลกเปลี่ยนกัน ครับ
เวลานั่งคุยกันหลายๆกลุ่มก็แลกเปลี่ยนเฮ้ยเป็นยังไงยังไง
แล้วเท่าที่ผมฟังมาหลักการนี้ไม่มีใครเปลี่ยน
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตัวเลข ของซีก ที่ทางก้าวไกลเขาบอกเขาโทรไป
แล้วก็เชื้อเชิญกันในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล

ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ ก้าวไกลตอนนี้สามร้อยสิบเสียงนะครับ
ถ้า เปิดรัฐสภาเพื่อโหวตนายกแล้วเขายังยืนยันว่าเขามีตรงนี้อยู่ในมือ
แล้วเสนอชื่อคุณพิธาให้เป็นนายก อาจารย์วันชัยโหวตไหมฮะ
ผมโหวต สวท่านอื่นหลักการเดียวกัน
ไม่รู้เขาก็สองร้อยห้าสิบคนแต่สองร้อยแต่วันชัยสอนสิริเนี่ย
ครับ อืม ครับ หนึ่งโหวตให้ นะในหลักการที่ผมบอก เพียงแต่ขอดูบางส่วนเล็กๆนิดหน่อย
ซึ่งให้ผมประกอบการตัดสินใจเหมือนที่คุณภาคภูมิคุยกับผมตั้งแต่ต้น
เวลาเราจะไปโหวตให้ใครก็ต้องขอจุดในการพิจารณาบางเรื่อง
เช่นนโยบายที่เขาจะเป็นรัฐบาลเป็นนายก และ รวมทั้ง ประวัติอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหมดอ่าอ่าข้อหนึ่ง อันนี้ครับ
ซึ่งมันจะต้องแสดงวิสัยทัศน์กันในวันนั้นและอภิปรายกันในวันนั้น

แสดงว่าข้อหนึ่งเสียงเสียงข้างมากของสภาผู้แทน

ความรู้ความสามารถตลอดจนประวัติต่างๆทั้งหมด
ถ้ามันไม่มีอะไรเสียหายมันก็ผ่าน
ตัวบุคคลณขณะนี้ถ้าเป็นคนพิธาเนี่ย
ก็ผม ยังไม่รู้บางเรื่องเรายังไม่รู้ผ่านไหมฮะ
บางเรื่องบางทีเวลาอภิปรายกันแล้วมันต้อง ตอบโต้ชี้แจง
บางทีบางคนก็จะขุดเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอภิปราย
ก็เป็นเรื่องที่คุณพิธาจะต้องชี้แจงแสดงในที่นั้น

เขาเรียกว่าดูหน้างาน

เขาก็จะมีการอภิปรายนายก

ไอ้นี่เคยเป็นอย่างนี้ไอ้นั่นเป็นอย่างนั้น

มีเหตุมีผลน่าเชื่อหรือเปล่า
คือในที่ประชุมเขาเป็นอย่างนั้น

อภิปรายเรื่องคุณธนาธรเรื่องพลเอกประยุทธ์

พลเอกประยุทธ์เรื่องรัฐประหาร

ก็ดูที่ว่าคุณในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี

แต่ไม่ใช่ดีเบตกับฝ่ายอื่น ข้างบนกับข้างล่าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความ
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง